ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะเป็นคลิปเตือนภัยค่ะ
ข่าวสารเมืองปราการ วี สอง ได้โพสต์เอาไว้
จะเห็นชาวบ้านพยายามช่วยกันจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
เพราะผู้ชายคนนี้ดมกาวเมากาวแอบปีนเข้าไปในบ้านของผู้เสียหาย
แล้วก็พยายามจะไปลวนลามคนที่อยู่ในบ้าน
แล้วเหมือนกับว่าทำร้ายเด็กด้วยนะคะเป็นเด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบอะค่ะ
ไปดูคลิปที่เขาช่วยกันจับตัวกันก่อนนะคะ
นี่คือหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการนะคะตำบลบางปูที่สมุทรปราการ
ผู้ชายคนนี้ยังเมาอยู่เลยนะคะสภาพคือเมากาวค่ะ

ผู้ชายคนนี้เคยก่อเหตุมาแล้วตั้งหลายครั้ง
มีคนส่งเรื่องไปทางเพจหลายคนมากนะคะ
ทางเพจบอกว่าเคยมีคนโพสต์เตือน
ว่าผู้ชายคนนี้นั่งดมกาวอยู่บนรถสองแถว

แล้วก็ทำทีไปเซล้มทับผู้หญิงหลายคนเลย

แล้วคนไปแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมอีกเยอะเลย
บอกว่าผู้ชายคนนี้ก่อเหตุหลายครั้งมาก
แถวบางปูคลองด่านปากน้ำสมุทรปราการ
คือคนจะเห็นนะคะว่าเดินถือถุงกาว
แล้วดมกาวแล้วก็พยายามจะลวนลามผู้หญิง

ชาวบ้านเคยแจ้งตำรวจมาแล้ว

นี่ถือถุงกาวดมกาวอะไรแบบนี้ค่ะ
คือความจริงอย่างนี้รถไม่น่าให้ขึ้นนะ
คือชาวบ้านบอกแจ้งตำรวจแล้วตำรวจเคยจับนะคะ
ไม่เคยจับแต่จับแล้วปล่อยไง

ทีมข่าวไปคุยกับผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นะคะ
ที่ไปช่วยรุมจับตัวผู้ชายคนนี้

ผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปในบ้านของนางสาวดานามสมมุติ

แล้วก็ได้ยินเสียงลูกสาววัยสี่ขวบร้องไห้
เพราะผู้ชายคนนี้ไปกัดค่ะ
ไปกัดแล้วเอาขวดทินเนอร์ที่มีทินเนอร์อยู่ด้วยกรอกปาก

เตะก้านคอไปด้วยตามในคลิปซ้ายมือนะคะ

ก็ไม่รู้ว่าเด็กถูกทำร้าย

ลักษณะแบบนี้ทำได้มากที่สุดก็ขังไว้สามวัน

ตำรวจบอกกับผู้เสียหายแบบนี้นะคะ
เขาก็เลยกังวลว่ากลัวว่าจะมาก่อเหตุซ้ำอีกอะค่ะ
อะไร
นี่หนูก็เลยลุกไปดูแต่เขาออกไปแล้ว
แล้วลูกหนูยืนร้องอยู่หน้าประตูหนูก็เลยเปิดประตูดู

คือมันโดนลื้อแล้วก็มีถุงกาวอยู่ในห้องถุงนึง

แล้วพี่คนนั้นเขาก็เดินอยู่คนที่เขาดมกาว

ไล่จนไปถึงขนส่งไอ้โลตัสนะคะพี่
แล้วหนูก็ทำแบบที่ในคลิปแหละค่ะ
แกไม่ได้เอาอะไรทรัพย์สินหนูไปไง

พ่อหนูเขาถามลูกสาวหนูว่าโดนอะไร

คนบ้านนั้นมันกัดกัดแขน

อย่างนี้ก็อยู่กันด้วยความหวาดระแวงอะ

ถ้าวันนั้นตาเขาอยู่นะ ตาเขาติดคุกเอาตายแน่เลย

คือผู้ชายคนนี้ก่อเหตุบนรถสองแถวครับ
เรียกเธอเป็นนามสมมุตินางสาวออนเธอบอกว่าสามพฤศจิกายน
ก็คือเมื่อวานนี้เธอขึ้นสองแถวจากหน้าหมู่บ้าน
ตำบลบางปูจะไปทำธุระย่านสำโรง
ผู้ชายคนนี้นั่งดมกาวอยู่บนรถ

แล้วจับหน้าอกผู้โดยสารผู้หญิงทุกคนแตกตื่นกันหมด
ผู้ชายคนนี้เดินตามมาด้วย

แล้วพอเขาลงก็ลงตามจะจับก้นผู้หญิงคนนี้
เธอก็ร้องโวยวายแล้วก็พยายามหนีเอาตัวรอดกัน

นี่คือขึ้นไปนั่งอย่างนี้เลยอะ โอ้โห ใช่ค่ะในสภาพแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็ลงตามหนูมาเขาจะจับตัวหนูพอดีพอดีมีน้องสาวไปด้วยเขาก็เลยโวยวายค่ะ
จะมีเรื่องกันหนูก็เลยพาน้องขึ้นรถอีกรอบหนึ่งก็แบบไม่อยากมีเรื่องกับเขากลัวเขาแบบมีอาวุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแจ้งไปที่เพจข่าว

เขาค่ะแล้วก็นั่งดมตลอดทางเลยค่ะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากนะคะ

คุณภาคภูมิใช่ไหมที่ฉันเล่นหนังเรื่องเสียดายภาคแรก

เพราะว่าต้องยอมรับว่าพวกทินเนอร์หรือว่ากาวพวกนี้มันเป็นอุปกรณ์เครื่องมือทางการช่าง

บางทีพวกนี้ก็ไปหาได้หามามันก็เจออะไรก็สูดเข้าไปอะ

อย่างที่ผู้เสียหายบอกว่าบางทีตำรวจจับไปแล้วก็ขังได้แค่ไม่กี่วันปล่อยออกมา
อย่างกรณีผู้หญิงที่บอกว่าคนนี้ขึ้นบ้านเขาไปทำร้ายลูกเขา
พอตำรวจปล่อยออกมาไปด้อมมองที่บ้านเขาต่อนะ
คือพี่ตำรวจอาจจะต้องแนะนำชาวบ้านที่เขาเจอปัญหาลักษณะแบบนี้
คือต้องแจ้งข้อหาให้มันมากกว่าแค่ว่าแบบ

กลัวมากค่ะไปอาณาจารย์ไปไล่จับก้นเขา

นี้แล้วเอาเขาไปบำบัดใช่ไหม
ก่อนจะดำเนินคดีติดคุกอะไรยังไงก็ว่ากันไป

ออกมามันก็วนอยู่อย่างนี้ไง นะคะ
พี่โชเฟอร์ทางสองแถวแถวนั้นก็ฝากหน่อยนะฮะ
เห็นก็แบบต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่อย่าปล่อยให้ขึ้นรถ